สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
โดยเฉพาะใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ถือว่าเป็นจุดที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าต้นสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะต้องเจอกับฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะเป็นฝนที่ทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ
ตอนนี้ปัจจัยหลักที่ทำให้เมืองในของเรามีอากาศร้อน

แล้วก็กระแสลมจากทะเลที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
ความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ความชื้นที่สะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นต่อเนื่อง
ไปเจอกับอากาศเย็นที่คาดการณ์ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ครับ
จะเริ่มมีการแผลลงมาทางบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ระหว่างอากาศที่ร้อนกับอากาศที่เย็น
จึงทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
จุดอาจจะมีเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
และสิ่งที่ตามมาอาจจะเป็นเรื่องของ
ลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้

จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
คาดการณ์ลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน

คือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
วันสองวันนี้อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
เดี๋ยวไปดูวันที่สิบเก้านะครับ
จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการค่อยเขยิบเข้ามา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมากขึ้น

เน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานสักส่วนใหญ่

ก็จะมาแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ

นี่คือพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ
ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ

ในห่วงระยะเวลาที่มีการคาดการณ์ไว้แบบนี้

ไปถึงประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ